พาไปดูโจรกลัวเปียกกันหน่อยค่ะ สวมเสื้อกันฝนเต็มยศเลยค่ะ
แล้วก็ควงประแจเลื่อนบุกเข้าไปในร้านทองไปชิงทองได้ห้าบาท
ก่อนหน้านี้เขาไปดูลาดเหลาร้านอื่นมาแล้วเนี่ยนะก่อเหตุไม่ได้ก็เลยมาร้านนี้ค่ะ
แต่ดูลักษณะนะนี่เขาเอาประแจเนี่ยนะฮะ
กันประตูไว้ไม่ให้ประตูมันล็อกด้วยนะสวมหมวกกันน็อกมาสวมเสื้อกันฝนเข้ามาในร้านทองเลยนะครับ
เตรียมการเป็นอย่างดีแต่งตัวมาเต็มยดแบบนี้ค่ะ
โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นดูสิ
หยิบเองเลยอะ หยิบเอง เป็นผู้ชายใส่เสื้อคลุมกันฝนแบบนี้ค่ะเดินเข้าไปในร้านทองแล้วก็หยิบไขควงมา เปิดเอาเลย
ขัดประตูเอาไว้ไม่ให้ปิดสนิทเตรียมที่จะวิ่งหนีไปอะนะเดินไปที่เคาน์เตอร์เอื้อมมือลอดรั้วเข้าไป
เปิดบานพับหยิบทองค่ะมือซ้ายคุณผู้ชมเห็นไหมก็ถือประแจเลื่อนอยู่นะขู่พนักงานหญิง
ก่อนพนักงานจะวิ่งเข้าไปหลังร้านด้วยความกลัวคนร้ายเนี่ยก็เอาถาดออกมาแบบนี้ค่ะ
ดูสิ แล้วสุดท้ายเนี่ยเอาทองมาทั้งถาดนะแต่ว่าได้ทองไปห้าบาท อ่า
เท่ากับมือฮะเท่าที่หยิบได้นะครับ นะคะห้าบาทเป็นแหวนเนี่ยนะคะ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางถนนเอกชัยขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้เนี่ย
หนีไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านทองทวีชัยเก้า
แขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ พนักงานเขาเล่าด้วยอาการตื่นตระหนกนะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดสักประมาณบ่ายสามห้าสิบตอนนั้นในร้านมีอยู่สี่คน
เป็นพนักงานหญิงเฝ้าเคาน์เตอร์สามคนช่างนำทองทำทองหลังร้านเนี่ยหนึ่งคน
ขณะรอลูกค้าอยู่มีคนร้ายคนนี้ค่ะสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบ
เดินเข้ามาภายในร้านพนักงานบอกให้ถอดหมวกกันน็อกออก
คนร้ายก็ไม่ถอดแล้วก็พูดว่าผมมาเอาของ
ครับ จากนั้นคนร้ายก็ลงมือก่อเหตุเลยแหละค่ะ
ได้แหวนทองน้ำหนักรวมประมาณห้าบาทไปแล้วก็หนีไปเลย
ทีมข่าวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้น
เขาบอกนะเนี่ยคนร้ายคนนี้เขามาเดินดูลาดเหลาแล้วนะคุณ
สองรอบอะ ก่อนจะมาก่อเหตุนะคะ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็แล้วการก่อเหตุใช้เวลาเร็วมากสองนาทีเลย
แล้วก็วิ่งออกไปจากร้านอย่างรวดเร็วเลยนะคะตำรวจยังไปพบข้อมูลอีกนะ
ว่าก่อนจะมาร้านนี้เขาไปพยายามก่อเหตุที่ร้านทองโชคดี
ในท้องที่บางบอนมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะ
เพราะว่าตอนนั้นพนักงานเขาคิดว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนสติไม่ดี ครับ
ก็เลยรีบแจ้งเหตุกับเจ้าของร้านเขาก็เลยไหวตัวหลบหนีมาได้
แล้วก็มาก่อเหตุกับร้านนี้ค่ะ เขาคงศึกษานะ
เรื่องของการหลบหนีเป็นอย่างดีเพราะเอาไขควงไปวางขวางประตูไว้
เพราะธรรมดาประตูร้านทองเนี่ยทางพนักงานสามารถกด
แล้วมันล็อกได้เลย มันเปิดมันปิดได้จากด้านในหลังเคาน์เตอร์